ตอนที่แค่ที่ได้เจอกันนะคะ คือระหว่างที่หนูทำงานอยู่อะค่ะเขาทักโปรแกรมแชทไลน์มา แล้วก็ถามเรื่องงานนะคะ คือตัวหนูอะ
เคยทำงานพวกรับอีเวนต์อะไรพวกนี้ แล้วเขาก็ถามว่าสนใจทำงานไหมประมาณเนี้ยค่ะ
เราก็ตอบตกลงแล้วเขาก็นัดเจอคุยรายละเอียด ซึ่งพอไปถึงมันไม่ใช่อย่างที่เขาตกลงไว้
ตอนไปถึงคือตัวเขากับรูปโปรไฟล์อะค่ะ ไม่ใช่คนเดียวกัน เราก็เลยตกใจค่ะ
แต่เขาบอกเป็นเพื่อนเขา เราก็เลยยอมไปคุยกับเขา
แสดงว่ารูปที่เขาติดต่อเรามากับรูปตัวจริง

ใช่ค่ะ ครับ ทันทีที่ได้เจอหน้าเขาแล้วเราได้ถามเขาไหมได้คุยอะไรเขาไหม
ตอนแรกไม่ได้คุยเลยค่ะก็เขาไปเจอเพื่อนเขาแต่ว่าไม่ใช่คนในรูปอะไรอย่างเงี้ย
เราก็นั่งรอ จนถึงช่วงเวลากลับ เขาบอก จะพาไปคุยกับเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวไปส่ง
ก็ไปกับเขาค่ะ แล้วก็คือความไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ ก็ไปแล้ว พอขึ้นรถไปมันก็

ก็ใช้อาวุธค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช้อาวุธเลย
ก็ยังยังไม่ปืนค่ะ พูดได้ใช่ไหมคะ
ช่วงเย็นเลยค่ะ เป็นช่วงเย็นจนถึงมืดหัวค่ำ

มันระยะมันระยะยาวอยู่จนถึงหน้าบ้านปากซอยอะค่ะ
เรา พยายามขอออกจากรถ เขาก็ใช้อาวุธปืนขู่ทำให้ไม่กล้าหนีกลัว
ก็ตอนแรกเขาพาไปหาเพื่อนก่อนเขาเขาอ้างว่าเป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปเจอก็เราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่คนที่คุยกับเราในไลน์

เราขอกลับก็เขาก็ไม่ให้กลับแล้วค่ะตอนนั้น

ตอนนั้นที่เห็นว่ามีการข่มขู่กันนะครับเขาพูดยังไงกับเราบ้าง
เขาพูดว่า ตรงเนี้ยถิ่นเขาค่ะ
คนที่นี่รู้จักเขาทุกคน คือเหมือนประมาณว่าต่อให้หนูเดินออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเรียกใครอะไรก็ได้ แล้วที่สิ่งที่ทำให้หนูกลัวคือทุกคนรู้จักเขาจริงๆ
แล้วคือเราเราไม่รู้ว่าเขารู้จักกันขนาดไหนเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาเป็นใคร
ก็เลยทำยอมทำตามที่เขาสั่ง

ใช่ พอไปถึงที่บ้านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากนั้น
ไปถึงที่บ้านคือเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ
เปลี่ยนเป็นคนละคนจากที่ตอนแรกอยู่ในรถเขาพูดดีนะคะ พูดดีแต่ว่าก็ข่มขู่
เรารู้สึกกลัวกลัวมากใช้ถ่วงเวลาอยู่ประมาณนานมากเลยค่ะ
จนก็ไม่สำเร็จ แล้วก็ออกไปไหนไม่ได้เลย
หนูเป็นผู้หญิงเองหนูยังไม่เคยกรี๊ดได้ขนาดนั้นเลย
เขาก็บอกว่าถ้าถ้ากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดไปเลย
ก็ไม่มีใครมาช่วยได้หรอก เดี๋ยวเขาจะช่วยกรี๊ดด้วย
ก็คือเราเราก็ได้ทำแต่ว่า
ใจเย็นๆนะคะพยายามใจเย็นเพื่อที่ว่า
ถ้าเราใจเย็นเขาอาจจะเย็นลง หรืออาจจะปล่อยเราไป

แล้วก็คือเราไม่ยอม
จนเขาก็ใช้อาวุธปืน

อะไร
หลังจากนั้นเขาก็ใช้กำลัง ทำร้ายแล้วก็

เห็นว่าเขามีการเสพยาในห้องด้วย ใช่
ค่ะเสพยาก่อนที่เขาจะสั่งให้แล้วก็เขาจะทำอะไรต่างๆค่ะ
เสร็จไม่แน่ใจว่าเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่คือพอออกมาจากที่เขาเสพเขาเปลี่ยนไปเลย

การตอนนั้นของเขาดูบ่งบอกไหมว่าเขามีปัญหาทางจิตหรือว่าอะไรยังไง
อาการบ่งบอกทางจิตไม่มีค่ะ เขาดูมีสติ มีเขาพูดทุกอย่างตัวเกี่ยวกับตัวเขาได้หมดเลย
แต่ที่เขาควบคุมไม่ได้เลยคือการพูดอะค่ะ ลิ้นเขาหรือว่าลักษณะท่าทางเขาจะอยู่นิ่งไม่ได้

ค่อนข้างค่ะ เห็นว่ามีการเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเขาให้ฟังด้วย ใช่ค่ะเขาก็
เลยเล่าเกี่ยวกับอดีตแฟน แล้วก็ชีวิตที่ผ่านมาวัยเด็ก แล้วก็ชีวิตที่เคยอยู่ในคุก
ค่ะ ในขณะนั้นในขณะที่เขาลงมือเขามีการใช้กำลังอะไรกับเขากับเราบ้างไหมครับ
ตัวหนูเป็นคนใจเย็นค่ะใจเย็นมากถึงมากที่สุดแล้วก็ เขา พยายามพูดให้เรายอมเราไม่ยอม
เขาทำคือเขากระชากหัว กระชากและใช้แรงของเขาทั้งหมดอะค่ะบังคับเรา
ตอนนั้นคือกลัวยอมรับว่ากลัวมากเลยค่ะก็เลยยอมทำตามที่เขาสั่ง
ก่อนค่ะ ก่อนที่เขาจะกระทำช่วงเขาไม่ได้ยึดโทรศัพท์เราเลย
อาศัยจังหวะช่วงที่เขาเข้าไปเสพยาเสพติดอะค่ะ

เราบอกว่าถ้าเราไม่สามารถติดต่อได้

คือรู้แล้วว่ายังไงก็รอดนะคะ
คือจิตใจตอนนั้นพยายามสู้เลยค่ะ
ต่อให้ถ้าต้องโดนใช้กำลังก็ยอม
เขาพูดไปคำนึงค่ะว่า ถ้าอยู่แถวเนี้ยยังไงเดี๋ยวเขาก็เจอ
ถ้าเอาเรื่องไปบอกตำรวจนะคะ ใช่
เขาไม่พูดค่ะ เขาพูดแค่ว่าภรรยาเขาอะค่ะ
อดีตแฟนเอาเงินเขาแล้วก็หายตัวไปเลย
แล้วก็เขาพูดถึงเด็กผู้หญิง
ชื่อเขาไม่พูดค่ะแต่เขาพูดว่าเด็กมาจาก ฝั่งมีนบุรีมาหาเขา
แล้วพอเขาช่วยเหลือก็หายตัวไปค่ะ
พูดประมาณนี้ ซึ่งตรงนั้นหนูไม่ได้สนใจ
หลังจากเกิดเหตุแล้วอะครับ อ่าตัว
ไอซ์ได้มีการติดต่อมาหาเรา มีค่ะ ทำให้ หลังจากที่หนูถึงตัวเพื่อนแล้วอะค่ะ
หลังจากกลับไปถึงบ้านเขาก็ส่งไลน์มา
คือทำเราเรายิ่งเพิ่มทวีความกลัวว่าเขาจะตามเราได้
ทำให้ก็เลิกติดต่ออะค่ะ ปิดช่องทางการติดต่อทั้งหมดจากเขา
หลังจากนั้นเราแจ้งตำรวจทันทีเลยหรือเปล่า ยังค่ะ
คือไม่รู้ว่าต้องต้องทำยังไงว่าเราต้องไปเริ่มตรงไหนก่อน

แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เขาออกมาอยู่กับสังคมภายนอก

เพราะว่าเขาทำเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาเขาเดินเขากินเขาใช้ชีวิตปกติมากเลย
มันรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากค่ะ

แล้วรู้สึกสงสารน้องเขา
รู้ได้เลยว่าระหว่างที่ยังอยู่กับเขาอะ
น้องพวกนั้นต้องเจออะไรบ้าง
หรือว่าน้องพยายามทางไหนบ้างที่จะได้ออกมา
ก็มีบ้างค่ะ มีเรื่องเวลานอนค่ะ

แล้วก็การออกไปเจอผู้คน
ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เราไม่รู้จัก

มาณนั้นค่ะ บรรยากาศในห้องนั้นวันนั้นเป็นยังไง
นั้นห้องไม่ได้น่ากลัวค่ะ
อืมเห็นหีบอะไรวางไว้บ้างแล้ว
ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นหีบ
แต่ว่า คือ บ้านทุกหลังดูแปลกๆอะค่ะ

หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาอยู่คนเดียวในบ้านไหมคะหรือว่ามีใครอยู่ด้วย วันที่

ค่ะ แต่ว่าจะยังไม่รุน

สู้ค่ะ เพราะว่าถ้าน้องคนอื่น
ที่โดนเขาอาจจะสู้ก็เลยโดนแบบนั้นค่ะ
ชะล่าใจมากค่ะ เพราะด้วยความที่ผ่านมามันไม่มีอะไร
ทำงานเสร็จกลับบ้านนอน
คิดว่ามันคง คงไม่ไม่เลวร้ายขนาดนั้น

ก็ดีขึ้นค่ะ เพื่อนทุกคนก็อยู่ข้างๆ
พยายามเข้าใจ แล้วก็ใจเย็นกับเราขึ้น

ถ้าโทษที่เขาได้รับมันไม่สามารถประหารได้หรืออย่างที่คนเรียกร้องนะคะ
อย่างน้อยก็ขังเขาไปเลยค่ะ ไม่ต้องให้ออกมาข้างนอก
เพราะหนูเชื่อว่าเขาไม่สามารถปรับพฤติกรรมได้อีกแล้ว
เชื่อค่ะ เชื่อว่าน่าจะยังมีอีกที่เรายังไม่เจอ
หรือว่า เขาจะทำไว้ที่อื่นอีกอะไรอย่างนี้

คือจากที่ได้รู้ๆมานะคะ คือยังมีอีกหลายคนค่ะ
ที่รอดชีวิตไปได้แล้วก็อยากบอกเขาว่าแจ้งความเถอะ
อย่างน้อยเราก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ช่วยที่ช่วยคนที่เขาเป็นศพไปแล้วอะค่ะ
ให้คนที่ทำผิดมันได้รับโทษ